ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์นะครับก็คุณตาวัยเจ็ดสิบเก้าปีเนี่ยเอาจอบ
ไปทุบหัวชายวัยห้าสิบเอ็ดปีจนเสียชีวิต คือตาแกอ้างว่าผู้ตายเนี่ยมาหาว่าแกเนี่ยเป็นชู้กับเมียเขา
แล้วจะมาแทงก่อน ก็เลยต้องป้องกันตัวนะครับนี่สภ.ตาคลีนะฮะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ เป็นบ้านพักในพื้นที่หมู่ ยี่สิบ ซอยทวีชัย เจ็ด อำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์ ผู้ตายชื่อในโทนนี่นะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ คว่ำหน้าอยู่กับพื้นนะฮะ
สภาพศพเนี่ยที่ศีรษะมีเลือดไหลนองนะครับ มีจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย เนี่ยที่จอดอยู่ข้างๆนะครับ
จักรยานยนต์พ่วงข้างของในโทนผู้ตายก็มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ อ่า นี่ ก็ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่านะฮะ
นี่นะครับเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างของเขานะครับให้กูเป็นชู้ถามกูอย่างนี้นะฮะ
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุนะครับเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะนั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะครับ
ชื่อนายตี้เกี๊ยะแซ่ซื่อ นี่ฮะอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ คุณตาตี้เกี๊ยะนี่นะครับ
ที่ก็คุมตัวเอาไว้นะครับ คือตาแกบอกว่า ใช้จอบทุบในโทนจนเสียชีวิตจริง
ตัวในโทนเนี่ยเขาเป็นสามีของนางแมว
นางแมวเนี่ยตาตี้เกี๊ยแกบอกว่าแกจ้างให้มาช่วยสร้างเล้าไก่ที่บ้านให้ นะ
โดยตัวเองเนี่ยปลูกบ้านหลังใหม่นะเพิ่งปลูกได้ไม่กี่วัน
แล้วอยากสร้างเล้าไก่ไว้ข้างบ้าน ก็เลยให้นางแมวที่เป็นคนรับจ้างทั่วไปเนี่ย
เป็นภรรยาของผู้ตายรู้จักกันอยู่ให้มาขุดหลุมทำเสาสร้างเล้าไก่ให้หน่อย
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะฮะตัวของผู้ตายขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาที่บ้าน
แล้วมาเอะอะโวยวาย มาหาว่าแกเนี่ย จ้างนางแมว ให้มาสร้างเล้าไก่เนี่ย
เพื่อเป็นข้ออ้างความจริงแล้วแอบเป็นชู้กันใช่ไหม
แอบมีอะไรกันใช่ไหม แล้วในโทนก็ชักมีดออกมาเหมือนจะมาทำร้าย
ตี้เกียร์แกบอกแกก็เลยต้องป้องกันตัวก็เลยเอาจอบขึ้นมาแล้วก็ทุบเข้าไป
ฟาดเข้าไปที่หัวของในโทนจนเสียชีวิต
จอบที่เข้าไปแล้วผมก็ต้องตีป้องกันตัวก่อนนะ
ส่วนภรรยาของผู้ตายก็อยู่ที่ที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เพราะว่ามารับจ้างขุดหลุมสร้างเล้าไก่อยู่นี่ฮะ
จับใจความได้คือสองคนเขาทะเลาะกัน
พอเห็นทำร้ายกันเธอบอกเข้าไปช่วยไม่ทันจริง
แต่เธอก็ไม่เชื่อนะว่าสามีเธอเนี่ยจะเป็นฝ่ายจะเอามีดเนี่ยไปแทงเขาก่อน

กระดกเหล้า กระดกเหล้าแล้วก็มากินน้ำ พอมาเห็นอีกทีนึง ซัดกันโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเออเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น นู่น
สัตว์ก่อนเลิกอยู่นั่น
ทั้งคู่รู้จักกันมาก่อน นอนคนรวดไม่เขาที่ถือ
ลูกสาวคนที่ห้าของผู้ก่อเหตุนะครับ

ให้ข้อมูลว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านออกไปขายของกัน
รู้แต่ว่าพ่อเนี่ยจ้างนางแมวเมียของผู้ตายให้มาทำเล้าไก่
แมวมีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับนางแมวกับนายโทนก็คุ้นเคยกันอยู่ที่บ้าน
โทนเคยป่วยพ่อเธอก็เคยทำกับข้าวออกไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็มี
สุดท้ายเธอบอกเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้
ทางตำรวจสพตาคลีนะครับบอกว่าเดี๋ยวก็จะ ต้องสืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝั่งเอาเป็นว่าฝ่ายของผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณตาเนี่ย
ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายแล้วก็ต้องต่อสู้คดีกันต่อไป